เช้าสดใสวันนี้ไปดูภาพที่แชร์ในโลกโซเชียลมีเดียกันก่อนเลยนะคะ
ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงเรื่องของดนตรีบำบัด อะฮะ
มีเรื่องของเปียโนมีเรื่องของไวโอลินนะคะ
แต่ว่าวันนี้จะไปดูดนตรีแบบจีนกันบ้างค่ะ
เป็นเด็กนักเรียนชั้นปสองเท่านั้นนะคะ
เป็นจิตอาสาเล่นกู่เจอนะคะให้กับบรรดาผู้ป่วยค่ะ ครับ
ไม่ต้องขอโทษนะครับแม่งผมช่วยด้วย
แม่งผมช่วยด้วยค่ะและทุกคนเป็นคนที่จะได้จริง
ที่หน่อยเราจะไปดูของชื่อได้เกี่ยวกันเถอะ
ก่อนหน้านี้มีเรื่องของอันตรีของกลุ่มแม่งครับ
นี่คือเด็กชายชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เท่านั้น นะคะ ใช่ ค่ะที่ลงมือ เขียนจดหมายถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ขอสมัครเป็นจิตอาสาค่ะเล่นดนตรีบำบัดให้กับผู้ป่วยจดหมายนี้ถูกแชร์ผ่านแฟนเพจ เฟซบุ๊ก ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยใจความสำคัญนะคะโอ้ครับ ปสอง เอง ฮะ ระบุว่าผมเด็กชายธนวิน
ธนวัลธนวินนะคะที่มีจิตใจอาสาช่วยเหลือสังคม
รวมถึงชื่นชมในความสามารถด้วยค่ะ
ทีมข่าวก็ติดต่อไป ยังคุณทักษพรธนจิตทวันนะคะซึ่งเป็นคุณแม่ค่ะครับ
นักเรียนจิตอาสาคนนี้โดยคุณแม่เล่าว่า
น้องเล่นกู่เจิงมาตั้งแต่หกขวบแล้วนะคะหนึ่งปีเต็ม
สำหรับการฝึกซ้อมประกอบกับน้องเป็นคนชอบช่วยเหลือสังคม

แม่ก็เลยเสนอว่าน่าจะหากิจกรรมดีทำบ้างนะคะ
ซึ่งน้องสนใจเล่นดนตรีจิตอาสาที่โรงพยาบาล
และเราก็ได้ช่วยกันเขียนจดหมายถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาล
โดยที่น้องเป็นคนเขียนเอง
เห็นภาพแล้วเมื่อกี้นะคะเป็นลายมือของน้องเลยนะคะ
แล้วก็คุณแม่ช่วยเรียบเรียงให้
ก่อนหน้านี้น้องเคยไปเล่นดนตรีจิตอาสา
ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีมาก่อนนะคะ
และหลังจากนี้ก็จะมีไปเล่นดนตรีจิตอาสา

คุณแม่เล่าต่อว่าตอนนี้น้องรู้สึกภูมิใจมากๆที่
ได้ทำความดีช่วยเหลือสังคมค่ะ